คุณผู้ชมครับจากกรณีของการตรวจสอบว่าบ้านพักตากอากาศ
ของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับนายพลนะฮะ
ซึ่งเป็นอดีตรองพบตรไปทับที่สาธารณะนะครับ
แล้วก็ทับที่ผืนป่าอุทยานแห่งชาติทัพลาน
ที่วังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
สำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาออกมาชี้แจงแล้ว
ว่ากรณีนี้กำลังมีการดำเนินคดีนะครับ

แจ้งข้อเท็จจริงถึงการดำเนินคดี

โดยระบุว่าเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทหารหัวหน้าเขตจัดการอุทยานแห่งชาติทัพลานที่สอง

เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ได้ร่วมกันเข้าไปตรวจสอบพื้นที่บ้านพักตากอากาศ
ตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว
ซึ่งปลูกสร้างในเขตอุทยานแห่งชาติทัพลาน
ผลการตรวจสอบพบว่าบ้านพักดังกล่าวเนี่ย
อยู่บนพื้นที่ราบติดรำลางสาธารณะ
มีรั้วรอบพื้นที่มีทางเข้าติดกับถนนสาธารณะ
ภายในมีสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารที่พักและอาคารอื่น
รวมจำนวนถึงหกหลังนะครับ
จากการสอบถามนางติ๋มซึ่งรับจ้างทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ก็ได้ความว่าที่ดินและบ้านพักเป็นของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายจริง
ก่อสร้างไว้เพื่อพักผ่อนและก็นานจะมาพักครั้งหนึ่ง
จากการตรวจวัดพื้นที่โดยใช้เครื่องมือตรวจพิกัด

ก็พบว่ามีเนื้อที่ถึงประมาณ สิบสาม ไร่ หนึ่งงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา
และตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทัพลาน
โดยการตรวจสอบรวบรวมพยาหลักฐานเบื้องต้นพบว่ากระทำผิดจริง

ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนของสพวังน้ำเขียว
ดำเนินคดีกับพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายเรียบร้อยแล้ว
รวมทั้งพลตำรวจตรีพงเดชพรมมิจิตร
และนางชายานิดพิสิทธิวานิส
ซึ่งเป็นผู้มอบที่ดินแปลงดังกล่าวให้แก่พลตำรวจเอกจุมพลด้วยนะครับ
โดยแจ้งความผิดฐานร่วมกันก่อสร้างหรือทำ
ประการใดอันเป็นการทำลายป่า
หรือเข้ายึดถือหรือครอบครองป่าเพื่อตนเอง

และอื่นรวมอีกสี่ข้อหา
หลังจากนี้ก็จะมีมาตรการในการยึดทรัพย์ต่อไปนะครับ

บ้านหลังนี้ก็ก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ
ซึ่งสองผู้ต้องหาในสามคนเนี่ย

ก็คือเป็นผู้ที่ขายให้กับอดีต

คนขายให้ก็เป็นยศนายพลเหมือนกันนะครับ